งานส่งท้ายสงกรานของชาวบางพระจังหวัดชนบุรีกันหน่อย
ทุกปีเขาจะทำพิธีปล่อยองค์พญายมลอยลงทะเล
เพื่อเหมือนเป็นการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปค่ะ

เป็นพิธีใหญ่เลยนะคะที่จัดขึ้นเป็นประจำบริเวณชายทะเลบางพระ
หมู่สี่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านเขานำอาหารคาวอาหารหวานมาเส้นไหว้ก่อน
แล้วก็ตั้งเครื่องบวงสวงองค์พญายมนี่องค์ใหญ่มาก
จำลองขึ้นมานะหันหน้าออกทะเลไป
เพื่อเป็นการทำพิธีขอขมาลาโทษ
จากนั้นก็จะช่วยกันแบก แบก
แบกองค์พญายมออกไปลอยทะเล

จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
โอ้ยนี่คุณเอาเพลงแบบนี้มาให้ผมร้องนี่
คือมันลักษณะให้คุณผู้ชมคิดว่า
วิธีการเอาไปลอยทะเลก็คือ
อยากให้สิ่งที่มันไม่ดีออกไปไงค่ะ
เข้าใจไหมองค์พญายมเองก็เป็นตัวแทนแบบนั้น
แล้วเขาบอกว่าไปลอยทะเลให้ลึก
เพื่อให้องค์พญายมเป็นตัวแทนนำความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บความตาย
ให้พ้นจากชาวบังพระให้ไกลที่สุดเท่า

เขาจะเอาความโชคร้ายไปด้วยใช่ไหม
ครับส่วนใหญ่ผมก็จะถูกลอยไปแบบนี้
ไม่ได้ลอยวันไหนนะวันจันทร์ก็ไม่ลอยนะ
วันไหนฮะ ลอยอังคาร วันอังคาร น่าสงสาร

ใช่

เขาจะจัดขึ้นตอนพบค่ำนะคะ

เหมือนแบบตะวันกำลังจะรับขอบฟ้า
วันละฟ้า เมื่อตอนเย็น

คืออย่างนี้เขาบอกว่าพอความมืดมันค่อยเข้ามาปกคลุม
จะทำให้มองไม่เห็นองค์พญายมเท่าไหร่
เหมือนแบบว่าองค์พญายมเนี่ยลอยตะคุ่มตะคุ่มไกลออกไปไกลออกไป
ซึ่งก็เหมือนเป็นการแก้เคล็ดว่า
ชั่วร้ายต่างถูกองค์พญายมนำไปทิ้งทะเลเรียบร้อยแล้ว

ความเชื่อแล้วเขาก็ทำกันเป็นประจำทุกปี
ก็เป็นความสบายใจเขาอะเหมือนกับเอาความทุกข์ความโศกของชาวบางพระเนี่ย
ลอยทิ้งไปเหมือนปีใหม่ไทยก็เริ่มต้นใหม่

ซึ่งชนบุรีเองเขามีพวกวันไหลอะไรต่าง
มันก็เลยเป็นช่วงสุดท้ายปลายสงการของเขาแล้วค่ะ